แล้วก็เวลาเราใช้รถใช้ถนนสัญจรขับไปมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือเคารพกฎจราจรดิฉันพูดทุกวันเลย
แต่สำคัญกว่านั้นก็คือเวลาเราเห็นสัญญาณไฟ
ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงถ้าเราเห็นสัญญาณไฟเหลือง
คุณจะทำยังไงคะทำแบบนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมเห็นชัดเลยนะครับ
ค่อยดูกันไปนะคะคือกล้องเนี่ยมันถ่ายมาจากกล้องติดหน้ารถของรถคันหนึ่ง
คือเขาออกมาจากซอยปกติแล้วก็จะเห็นว่ามีภาพมองซ้ายมองขวาออกจากซอย

สักพักหนึ่งข้างหน้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม
จะมีไฟแดงนี่นี่ตรงนี้ป๊าบเป็นสัญญาณไฟแดง
แล้วระหว่างที่คุณพี่ท่านนี้กำลังจะถึงไฟแดง
มีรถมอเตอร์ไซค์มาข้างซ้าย ขับแซงซ้ายขึ้นมาในลักษณะที่ไฟตรงนั้นน่ะ ครับ

คือรถที่ถ่ายมีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาชะลอแล้วเพราะเขาเห็นแล้ว
แต่รถมอเตอร์ไซคันนี้ไม่ชะลอค่ะ
ก็เลยทำให้ไปเฉียวกับรถจักรยานของคุณพี่รอปภที่กำลังข้ามถนนอยู่
เดชะบุญแค่เฉียวแต่เฉียวเนี่ยโหดิฉันว่าจักรยานนี่ก็น่าจะเบี้ยวเหมือนกันนะคุณนะ
ก็เสียหายแหละ ใช่ค่ะก็ฝากเตือนกันด้วยนะคะ
เตรียมหยุดรถ ชะลอไม่ใช่เร่ง รอไม่ใช่เร่งนะคะ ครับ อืม
เหตุการณ์แบบนี้โชคดีนะว่าไม่ได้มีใครได้รับอันตรายอะไรมาก
แต่ว่าเราก็เอามาฝากเตือนกันเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
เพราะว่าเรื่องของสัญญาณไฟที่คุณเห็นไฟเหลืองแล้วเร่งไปแบบนี้
ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมามากมายแล้วจริงจ้ะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จุดหนึ่ง

เคยเกิดอุบัติเหตุที่น่ากลัวเหมือนกัน
แต่อยากจะให้ดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
ถ้ายังจำกันได้บริเวณจุดนี้

เคยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะคล้ายแบบนี้
แต่ว่าครั้งนั้นเป็นรถที่พยายามจะเลี้ยวขวา

แต่สำหรับคันนี้เหตุการณ์ที่ได้ดูเนี่ยอยู่
อยู่ของเขาเนี่ยมาเฉยตรงแล้ว

แล้วก็ไปชนกำแพงหมุนเคว้งแบบนี้ครับ
โอ้โหพอเกิดเหตุการณ์นี้เข้าเนี่ย

ที่ไปเจอกับพลเมืองดี
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วก็มีพี่ทหารที่เขาอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
ทั้งสองคน ช่วยกันครับ
ลงมาช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถโดยทันทีเลย
อ้าวแล้วพอช่วยออกมาก็ได้ทราบนะครับว่า
ในรถเนี่ยมีกันอยู่สองคน
ซึ่งทั้งสองคนในรถเนี่ยก็รอดแบบปฏิหารจริง

เพราะเท่าที่ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใช่เสียหลักไปชนกำแพงแล้วคว่ำอยู่อย่างนี้ครับ

โอ้โหล้อทั้งสี่ข้างเนี่ย
หงายท้องแล้วชี้ฟ้าแบบนี้
คิดดูแล้วกันมันหนักขนาดไหนครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วเนี่ยก็มาฝากเตือนกันนะครับ
ช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยช่วงนี้ตีสองกว่า
เวลาขับรถเนี่ยอย่าใช้ความเร็วมาก
แล้วบางจุดบางพื้นที่มันก็เป็นจุดอันตรายอะเนาะ
ยังไงซะก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
เห็นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครหรอก
ที่มาฝากเตือนกันแบบนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอด